เป็นข่าวอีกข่าวหนึ่งที่ผมอยากจะให้คุณผู้ชมดู
ชีวิตจริงยิ่งกว่าละคร
มันเป็นสำนวนที่เปรียบเทียบเรื่องของชีวิต
ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์สู้รบระหว่างอิสราเอลกับฮามาส
มีนักทำหนังสั้นคนหนึ่ง ครับ
เขาจะทำหนังเกี่ยวกับชีวิตแรงงานไทย

พระเอกที่เป็นแรงงานไทยจะต้องพบเจอกับภัยสงคราม
แล้วในบทนั้นจะต้องเสียชีวิต

ผู้กำกับมางานศพจริงของนักแสดงคนนั้นครับ
เขาเป็นแรงงานไทยและเสียชีวิตจริงที่อิสราเอลครับคุณผู้ชมฮะ

ไปดูเมื่อกี้ก่อนคือโจนทานหรือว่าธอมอายุสามสิบปี
เขาเป็นภูมิกับหนังสั้นชาวอิสราเอล
มาร่วมงานศพของนายเศรษฐาโฮมสอนหรือว่าต้อมอายุสามสิบหกปี

ไปทำงานที่อิสราเอลแล้วถูกทหารฮามาสทำร้ายเสียชีวิต
งานศพจัดขึ้นที่นครพนมบ้านเขา
จนทานบอกว่าเขาเนี่ยเป็นภูมิกับหนังสั้นนะครับ
กำลังสร้างหนังสั้นอยู่เรื่องหนึ่งยังไม่ได้ตั้งชื่อเลย
เนื้อเรื่องเนี่ยจะนำเสนอเกี่ยวกับชีวิตแรงงานไทย

แล้วก็ไปทาบทามเศรษฐามาเป็นพระเอก
หนังสั้นเรื่องนี้ถ่ายทำมาสองปีกว่าแล้ว
ต้องเก็บรายละเอียดการทำงานของแรงงานไทยทุกขั้นตอนนะครับ
แล้วตัวแสดงเนี่ยต้องวิ่งหนีระเบิดด้วย
ที่ยิงมาจากฝั่งปาเลสไตน์นะ
บทสุดท้ายพระเอกต้องตายครับในบทนะ
ในบทพระเอกต้องตายครับคุณผู้ชมฮะ
ไม่คิดเลยว่าเรื่องจะเป็นแบบนี้
เขาเสียใจจริงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กับพระเอกของเขานะครับนะครับ
คือเพื่อให้หนังสั้นได้จบบริบูรณ์ด้วย
ก็ต้องมาถ่ายตอนที่มีพิธีชาปนกิจด้วย
คือเขาจะอยู่กับครอบครัวของผู้เสียชีวิต

ทำเสร็จสมบูรณ์นะครับตั้งใจจะส่งขายทั่วโลก
แล้วก็อยากจะมาเพื่อแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วย
โอ้โหคุณผู้ชมชีวิตนะ